เพราะว่ามีข้อมูลจากทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ก็มีการเปิดเผยข้อมูลมาค่ะถึงระดับน้ำในเขื่อนต่าง
ตอนนี้เขื่อนที่อาจจะต้องเฝ้าระวังจะต้องจับตาดูเป็นพิเศษ

เพราะว่าระดับน้ำเกือบจะไปแตะร้อยละแปดสิบของความจุเขื่อนแล้วนะคะ
โดยนายสมเกียจประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
หรือว่าสธนชก็ได้เปิดเผยข้อมูล
หลังจากที่มีการประชุมคณะทำงานอำนวยการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนะคะ
ว่าช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า สิงหาคมนี้เนี่ย
จะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนอย่างใกล้ชิดในพื้นที่ทั้งอีสานแล้วก็เหนือค่ะ
ซึ่งก็ยอมรับด้วยนะคะว่าอ่างเก็บน้ำในภาคตะวันตก

อย่างช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเขื่อนหลักเจ็ดแห่ง
ต้องรับน้ำเพิ่มมากขึ้นรวมแล้วหนึ่งร้อยล้านลูกบาทเมตรนะคะ
โดยเฉพาะที่เขื่อนขุนด่านประการชน ระดับน้ำขึ้นเร็วมากค่ะ
และตอนนี้ระดับน้ำใกล้จะถึงร้อยละแปดสิบของความจุเขื่อนแล้วนะคะ
คือตอนนี้นะครับที่เขื่อนขุนด่านปราการชน
ปริมาณน้ำในเขื่อนมี สองร้อยยี่สิบห้า ล้านลูกบาทเมตร
หรือว่าคิดเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของความจุเขื่อนนะครับ
แล้วก็มีปริมาณน้ำไหลเข้าถึง สิบสาม ล้านลูกบาทเมตรนะคุณ
ขณะที่น้ำไหลออกไหลออกได้เพียงสามล้านลูกบาทเมตรนะครับ

ถ้าฝนยังตกในจังหวัดนครนายก
จะทำให้น้ำในเขื่อนแตะถึงระดับเกินเกณฑ์ควบคุม
ตอนนี้มีการเพิ่มการประบายน้ำลงแม่น้ำนครนายก
จาก สาม ล้านลูกบาทเมตรต่อวันนะครับ

เพื่อเป็นการรองรับปริมาณน้ำฝนที่อาจจะตกลงมาอีกนะครับ
แล้วก็น้ำที่อาจจะไหลมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยนะครับ
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยน้ำคือ
ถ้าเกิดว่าระดับน้ำในเขื่อนขุนด่านประกันชนแตะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่
ถือว่าเป็นระดับที่ต้องจับตานะคะ
ส่วนเขื่อนภูมิพลแล้วก็เขื่อนสิริกิจ
ตอนนี้ก็สามารถยังรับน้ำอยู่ได้อย่างเต็มที่นะคะ
ฟังเสียงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้พบว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
น้ำในเขื่อนทุกเขื่อนมากประมาณเจ็ดแห่ง
ที่สองวันขึ้นร้อยล้าน
ตอนนี้พอสองวันขึ้นร้อยล้านผมเราก็จับตามองดู
ซึ่งวันนี้เองนะครับจะเห็นว่าเราจับตามองดูที่เขื่อนขุนด่านปราการชล
เขื่อนไหนก็ตามนะครับที่แตะสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ปั๊บ
ถือว่าเราต้องจับตามองเป็นกรณีพิเศษ
เพื่อให้เกิดความมั่นใจได้ว่า
เราจะได้มีการเตรียมการในการพร่องน้ำรับน้ำฝนที่อาจจะมามากขึ้นได้
แล้วก็ในช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะทางศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราว
ในภาวะวิกฤตก็มีการออกประกาศฉบับที่ห้าค่ะ
ระบุว่าพายุโซนร้อนเบบินคา
ที่ทำให้เกิดฝนตกชุกหนาแน่นในหลายพื้นที่เนี่ย
ส่งผลให้อ่างเก็บน้ำหลายแห่งมีปริมาณน้ำในอ่างมากกว่าร้อยละแปดสิบนะคะ
อย่างเขื่อนวชิราลงกรเขื่อนน้ำอูนเขื่อนขุนด่านประกันชน
เขื่อนคีรีธานแล้วก็เขื่อนแก่งกระจาน
ซึ่งก็จะส่งผลกระทบทำให้น้ำเนี่ยไหลล้นข้ามทางระบายน้ำล้นของเขื่อน
แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายน้ำ
ดังนั้นจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวัง

แล้วก็แจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบต่อไปด้วยนะคะ
ซึ่งก็ทางด้านประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
ที่เพิ่งออกมาช่วงตีห้าของวันนี้นะคะคุณผู้ชม
ก็บอกแบบนี้ว่าช่วงตีสี่ของวันนี้
พายุโซนร้อนเบบินคาบริเวณทะเลจินใต้ตอนบน
มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณสองร้อยกิโลเมตร
ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะไหหลำของจีน
ซึ่งตอนนี้มีการคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมเวียดนามตอนบน
ประเทศลาวช่วง สิบหกถึงสิบเจ็ด สิงหาคม
แล้วสิ่งที่ตามมาบ้านเราก็อาจจะได้รับผลกระทบ
ก็คือภาคอีสานภาคเหนือยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่น

ดังนั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องฝนทั้งเหนือแล้วก็อีสานด้วย
นะคะ ครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยปภก็เตือน ห้าสิบแปด จังหวัดในพื้นที่เสี่ยงเสี่ยงภัยนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่รุ่มต่ำพื้นที่ริมน้ำที่ลาดเชิงเขานะครับ
ระวังน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก
รวมถึงดินโครนถล่มด้วยนะครับ
ส่วนทางภาคใต้เองเพชรบุรีสุราธานีระนองยังมีน้ำท่วมขัง